ด้วยนะครับก็เป็นหัวอกของคนอยู่ห้องพักหอพัก
อยู่ในซอยสวนิตถนนสุขุมวิทห้าสิบ
แขวงคลองเตยเขตพระขนงผู้ชายคนนี้ฮะ
เดินไปเดินมาตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสี่นะ
เมื่อวันที่สิบสองธันวาคมประมาณบ่ายสอง
ใช้เวลาเดินอยู่ทั้งหมดเนี่ยเกือบสี่สิบห้านาทีนะฮะ
แล้วที่หอพักแห่งนี้เขาขึ้นลงเข้าออกได้
โดยไม่ต้องสแกนนิ้ว ใช้กุญแจในการไขประตูเข้าออก อืม
ไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้า ทุกชั้นก็ไขกุญแจเข้ามาหมด ค่ะ
แล้วก็พยายามไขตามห้องต่างอย่างห้องนี้พยายามไขแต่ไขไม่ได้
เราดูภาพแล้วพบว่าที่ ประตูห้องเนี่ย
ตรงลูกบิดประตูเนี่ยมีฝาครอบล็อกอีกชั้นหนึ่ง
ก็เลยยากหน่อย ใช่ไล่ไปเรื่อย ก็ไล่ไป อืม
อย่างอันนี้ จะเห็นไหมเขาล็อกไว้หลายชั้นอะ เขามีที่
คนร้ายคนนี้หน้าชัดเลยนะเห็นไหม รูปร่างหน้าตาเนี่ย
ใครเห็นเนี่ยรู้เลยนะฮะว่านี่คนร้ายนะครับ
ทีนี้ผู้เสียหายที่ร้องทุกข์มายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
เธอเสียหายไปเยอะเพราะว่าห้องของเธอถูกเข้าไปได้ นะครับ
พอก่อเหตุแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปนะครับ
คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เกิดเหตุ
ไปพบผู้เสียหายเธอพักอยู่บนชั้นสี่นะ
ชื่อว่านางสาวนิพาพรเหลาผาอายุสามสิบเอ็ดปีก็พาไปดูห้องเกิดเหตุของเธอ
ประตูยังมีรอยงัดแงะอยู่เลยนะครับเธอบอกว่า
เช่าห้องอาศัยอยู่กับสามีกับลูกชายวัยสองขวบ
วันเกิดเหตุเป็นช่วงกลางวันเธอกับสามีก็ออกไปทำงานตามปกติ
ไม่มีใครอยู่ห้อง กลับมาถึงห้องตอนสองทุ่มตกใจเลยฮะ
เพราะว่าห้องถูกงัดทั้งที่ล็อกกุญแจป้องกันไว้อย่างดี
ตรวจสอบในห้องพบว่าคนร้ายยังเปิดไฟทิ้งไว้อยู่เลย
ข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจายทรัพย์สินเสียหายหลายรายการ
แล้วที่หายไปเนี่ยนะ มีทั้งสร้อยคอทองคำน้ำหนักสี่บาท
เลี่ยมทองอีกหนึ่งสลึงสร้อยข้อมือน้ำหนักหนึ่งบาท
สร้อยข้อมือเด็กครึ่งสลึงหนึ่งเส้น
มีเหรียญเก่าที่สะสมเอาไว้อีกประมาณ หนึ่งพัน บาท
รวมแล้วมูลค่าความเสียหาย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
โอ้โห พอหลังเกิดเหตุ
เธอก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดของหอพักพบว่าคนร้ายก็อย่างที่ท่านเห็นฮะ
เดินไล่งัดประตูห้องชาวบ้านเขาตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่
ก่อนหน้านี้สักเดือนหนึ่งที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ลักษณะนี้มาแล้ว
แต่ครั้งนั้นคนร้ายไม่ได้อะไรไปแล้วก็ย้อนมาก่อเหตุอีก
เชื่อว่ามีการเตรียมการมาอย่างดีมีอุปกรณ์ไม่มีท่าทีรีบร้อนอะไร
ใช้เวลาอยู่ที่หอพักแห่งนี้ถึงสี่สิบห้านาที
ไม่ได้ก่อเหตุคนเดียวแน่นอนต้องมีคนคอยดูต้นทาง
และเชื่อว่าต้องเป็นคนในพื้นที่ตระเวนก่อเหตุในห้องพักหอพักหลายแห่ง
เพราะว่าทราบว่าหอพักอีกหลายแห่งก็ถูกงัดแบบนี้เหมือนกัน
แต่ที่สำคัญก็คือยังจับคนร้ายไม่ได้
แจมาล็อกสี่ชั้นเพื่อป้องกันแต่ ไม่คิดว่าจะโดนงัดเหมือนกันเพราะว่าเขา ขโมยอะโจรอะค่ะเขามีเครื่องมือครบครันมากทั้งงัดทั้งใช้เครื่องตัดระยะเวลาในการงัดคือใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีซึ่งถ้าเป็นโจรทั่วไป
จะใช้เวลาขนาดนี้ ล็อกสี่ชั้นนะ ยังโดนเลยอะ โอ้โหแล้วหอพักแห่งนี้ไม่มีใครดูเลย
แสดงว่าคือปลอดคนไงใช่ไหมคือแบบว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอะไรเลยหรือยังไงเนี่ย
ใช่ไหม หลังเกิดเหตุทางคุณนิพาพรไปแจ้งความไว้ที่สพพระขนงอ่าสนพระโขนงนะครับ
ตำรวจก็มาลงพื้นที่เก็บหลักฐานร่องรอยรอยนิ้วมือของคนร้ายไปแล้ว
ตอนขี่จักรยานยนต์หลังก่อเหตุหลบหนีไป
แต่ว่าตอนนี้มันผ่านมาหลายวันแล้วยังจับไม่ได้
ทางผู้เสียหายเขาเลยกังวลว่าคดีมันจะไม่คืบหน้า
แล้วก็จะไปก่อเหตุกับใครอีกหรือเปล่า

ครับ ท้องที่สอนอพระขนงนะฮะใครเห็นเบาะแสก็แจ้งหน่อย